เราตามให้นะฮะประเด็นใหญ่ในบ้านเราในวันนี้
แล้วก็พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
มีนักการเมืองคนหนึ่งที่เป็นระดับรองหัวหน้าพักการเมือง
ค่ะนะครับถูกหญิงสาวเนี่ย
ทั้งไปแจ้งความและออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเคยถูกเขาลวนลาม
บางคนเนี่ยหนักถึงขั้นโดนข่มขืน ใช่ค่ะและหญิงสาวหลายรายนะคะ
ตกเป็นผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลข้อมูลก็ค่อนข้างจะสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
แตกต่างกันแค่ห่วงเวลาเท่านั้นเอง นี่คือน้องคนแรกนะฮะ
อายุสิบแปดปี ตอนนั้นมาช่วยเหลือมาขอความช่วยเหลือทางคดีจากทนายตั้ม ค่ะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด แต่ความจริงน้องเอาไปแจ้งความก่อนแล้ว ใช่ค่ะ
น้องไปเจอนักการเมืองคนนี้อดีตรองหัวหน้าพรรคคนนี้สิบเอ็ดเมษายน
ไปถูกลวนลามอนาจารย์ในร้านอาหารในโรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทซอยสิบเอ็ด

เมษาก็มาหาทนายตั้มเพื่อปรึกษาเรื่องของขดงคดี
ใช่ก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยอะไรด้วยค่ะ
เพราะว่าตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่โต

หลังจากนั้นทนายตั้มบอกว่า

คนก็เริ่มที่จะออกมาให้ข้อมูลคือ

ผู้หญิงบางทีเขาก็ไม่กล้าพูด

ไม่กล้าบอกแม้กระทั่งคนใกล้ชิดเพราะเรื่องแบบนี้

พอพูดไปมันเหมือนถูกกระทำซ้ำไง

เพราะต้องเล่าให้ฟังว่าเราโดนทำอะไรยังไงบ้าง

บางคนบอกว่าเจอตอนนู้นตอนนี้หลายปีมาแล้ว

ตอนที่แต่ละคนเขาประสบเหตุเนี่ย

มีคนอีกมากมายหลายคนที่โดนเหมือนเรา

เขาไม่มั่นใจในหลักฐานที่เขามี
บางทีไม่ทันได้ถ่ายคลิปเอาไว้

เราก็ถูกกระทำเหมือนกัน
เขาก็กล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลแล้ว

มันต้องพูดถึงเรื่องเดิม

ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกกี่คน
อันนี้ในมุมของผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลนะฮะ

อันนี้ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขา

ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้กระทำ
และเขาก็บอกว่าผู้เสียหายบางคนที่ออกมาให้ข้อมูล

และจะขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้ขอลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมด

วันนี้มีผู้เสียหาย

ถ้าเข้าแจ้งความอย่างเป็นทางการเนี่ย

มากับเพื่อนที่เป็นพยานด้วยนะฮะ
เพราะว่าอยู่ในวันที่เธอไปประสบเหตุเนี่ย
มาเป็นพยานให้เธอด้วยเป็นเพื่อนผู้ชาย
มาพบพนักงานสอบสวนสนลุมพินี

แล้วบอกว่าเธอก็เป็นหนึ่งในเหยื่อ
ของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้

น้องเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
นะอายุสิบแปดปีนะครับ

คือเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว
ก็คือเป็นพิธีกรในงานสัมมนา

อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เนี่ยที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
มาเป็นวิทยากรในงาน หลังจากเสร็จงาน
น้องบอกว่า อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้
ได้ส่งแชทไลน์ส่วนตัวมาหา ก็มาคุยกับเธอก็คุยเรื่อย
แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไร จนกระทั่งมาถึงกุมภาพันธ์หกห้านี่นะฮะ
เธอบอกว่าเธอได้ทักไปหาเขาเพื่อเชิญให้มาเป็นวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง
ก็มาเป็นวิทยากรจนเสร็จงานหลังจากนั้น
อดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ก็ทักไลน์มาหาเธอเหมือนเดิม
ก็ถามประมาณว่ามีงานอะไรอีกไหมพร้อมกับโทรมาหาด้วย
พูดประมาณว่าว่างวันไหนไปทานข้าวกัน
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็คิดในแง่ดีว่าเออ
ก็เผื่อจะได้ไปคุยเรื่องงานเผื่อจะเป็นหนทางในการมีงานทำ

เธอก็ตัดสินใจไปทานข้าวตามโลเคชั่นของร้านที่เขาให้มา
ก็เป็นร้านอาหารนะฮะนัดกันห้าโมงเย็น
น้องบอกว่าพอไปถึงร้านอาหารก็เป็นร้านที่อยู่ในโรงแรม
ร้านเดียวกับน้องผู้เสียหายที่ไปหาทนายตั้มเลย ค่ะ
อยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
พอไปถึงเธอก็นั่งรอสั่งน้ำมะเขือเทศมาดื่ม
แล้วก็เธอก็ส่งโลเคชั่นให้กับเพื่อนที่เป็นผู้ชายอะ
ที่มารออยู่ข้างโรงแรมเพราะเธอเองก็แบบเหมือนกับ
ไม่ค่อยไว้ใจ น้องที่มาเป็นพยานเนี่ยเธอบอกรออยู่ข้างโรงแรม
เธอก็ส่งโลเคชั่นไว้ให้ด้วย
เมื่ออดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้มาถึง
เนี่ยพยายามขยันขยอให้เธอดื่มวาย
แล้วก็ชวนคุยเรื่องการลงการเรียนอยู่แป๊บเดียว
แล้วก็เปลี่ยนมาถามเลยบอกมีแฟนหรือยัง

หลังจากนั้นก็ถามแต่เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เรื่องของเซ็กอะไรประมาณอย่างนี้น้องเขาบอก
แล้วยังมีพูดประโยคด้วยนะพูดมาประโยคนึงบอก
มีเซ็กตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันได้เลยไหม
อะไรประมาณอย่างเนี้ยซึ่งมันแบบน้องแบบโอ้โหอะไรเนี่ยนะ
แล้วยังมาจับแขนน้องอีกมาจับหน้ามาจับมือ
โดยให้เหตุผลว่าจะขอดูลายมือมั่งอะไรมั่ง
มีอยู่ช่วงนึงเดินวนมาตรงเก้าอี้ที่น้องนั่ง
แล้วถามว่าหนักเท่าไหร่ แล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาเลย
กลางร้านอาหารทั้งที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก
น้องบอกว่าตอนนั้นยอมรับว่าทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ขอตัวกลับทันที
แต่อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ก็เช็คบิน
แล้วไปรออยู่ที่หน้าห้องน้ำนะ พอมาเจอเธอตอนออกมาจากห้องน้ำเนี่ย
เดินมาจับมือเลยแล้วบอกเดี๋ยวจะเดินไปส่งข้างล่างกลัวจะหลง
เธอก็เลยโทรหาเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนให้ฟังเสียงไว้ตลอดนะ

จนกระทั่งเธอออกมาแล้วได้ขึ้นรถของเพื่อนออกมา
ก็เลยไปแวะกันที่ห้างห้างหนึ่งแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเจออะไรบ้าง
ตอนนั้นเธอบอกเธอร้องไห้อย่างหนักเลย
หลังจากนั้นน้องเขาอ้างว่ายังไม่จบนะฮะ
ตรองหัวหน้าพักคนนี้เนี่ยยังส่งข้อความมาหานะฮะอืมอ่า
คือเหมือนกับประมาณว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น

ก็ยินดีที่ได้พบกันดีใจที่ได้เจออะไรอย่างนี้ค่ะ
และพยายามจะนัดอีกรอบนึง
แต่น้องเขาบอกเขาบล็อกไลน์ไปเลยทีนี้
คือไม่ไม่พูดไม่คุยอะไรด้วยแล้วบล็อกไลน์ไปเลยนะครับ
คำถามก็คือว่าแล้วทำไมถึงออกมาบอกในตอนนี้

น้องบอกว่าที่ออกมามาในตอนนี้เนี่ย
เพราะตอนแรกเนี่ยไม่กล้าจริง
ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายด้วย
รวมถึงกลัวครอบครัวจะรู้ด้วย
อยากจะแบบลืมเรื่องนี้ไปให้เร็วที่สุด
แต่พอตอนนี้เห็นว่าอ้าวมีคนออกมาแล้วก็มีคนพยายามช่วยเหลือ
ดำเนินการกันเนี่ยเธอจึงตัดสินใจออกมา ค่ะ
ในส่วนของตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
วันนี้ก็มาที่สอนอลุมพินีนะฮะ
มาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
โดยทางรองพบชนเนี่ยบอกว่า
คดีนี้เป็นคดีอาญามีอัตราโทษจำคุกมากกว่าสามปีนะครับ
ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สามารถขอสารอนุมัติหมายจับ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ต้องหาได้ทันที

ในส่วนของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้
ตำรวจยังไม่ได้เชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ
ส่วนที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
เนื่องจากตำรวจยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
มันมีบางประเด็นต้องสอบสวนเพิ่ม
รวมถึงมีคดีกล่าวโทษร้องทุกข์เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยด้วย

พนักงานสอบสวนสนลุมพินีจะรับแจ้งความร้องทุกข์
หากใครประสบเหตุแม้จะนานแล้ว
แต่ในอายุความของคดีเนี่ย
ทางรองพบชนบอกว่าอายุความเนี่ยมันคือสิบห้าปีนะฮะ
สามารถมาร้องทุกข์กล่าวโทษได้อยู่
ซึ่งตำรวจก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างตรงไปตรงมา

ขณะนี้ถ้าเอาแบบมาแจ้งความนะ
ทางรองพบชนพลโนตรีไตรลงบอกว่า
มีผู้เสียหายมาแจ้งความทั้งหมดสี่รายนะฮะ
รายเนี่ยมาแจ้งที่สอนอนลุมพินี
อีกหนึ่งไปแจ้งความในท้องที่สพเมืองเพชรชบุรี
ต้องให้เวลาตำรวจนิดนึงแต่ผมถือว่า ทางสนลุมพินีก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับรวบรวมพยานหลักฐานเป็นที่น่าพึงพอใจ
นะครับก็เชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแสดงต่อศาลได้
เรายึดมั่นในการดำรงความยุติธรรม
ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันหมด
นะครับท่านก็จะเห็นว่าในคดีนี้นะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ท่านสอบถามผม
ผมก็ยืนยันแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษจำคุก
เกินกว่าสามปีนะครับเราก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อนำไปแสดงต่อศาลในการขออนุมัติออกหมายจับได้เลย
คือวันนี้คนถามเยอะทนายตั้มก็ถามว่า
โอ้โหอย่างผู้เสียหายคนแรกน้องอายุ๑๘

แหม่ดีไม่ดีเกิดช้ากว่านี้เนี่ย ผู้ต้องหาไม่อยู่จะทำยังไง
เขากลัวว่าคนที่ถูกกล่าวหาจะหนีไปต่างประเทศ
อันนี้ในโลกโซเชียลที่เขากังวลกันพี่อุ๋ย
หรือจะถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินก็เป็นช่องทางธรรมชาติ

พรุ่งนี้นะฮะพนักงานสอบสวนจะไปยื่นขอ อนุญาต
ขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้

ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
ว่าท่านจะอนุมัติหมายจับให้หรือไม่อย่างไร
โดยยืนยันว่าพยานหลักฐานที่จะไปยื่นนั้นจะครบถ้วนสมบูรณ์
เพราะมีทั้งหลักฐานที่เป็นพยานบุคคลและวัตถุพยาน
ส่วนคดีอื่นที่นอกเหนือจากสี่คนที่มาแจ้งข้อหา

บางคนก็มีข่มขืนก็มีใช่ไหมสี่คนเนี่ย
บางคนก็ลวนลามอนาจารย์อะไรพวกนี้เนี่ย

กันเป็นต่างกรรมต่างวาระกันไป
และตอนนี้ทางตำรวจนครบานบอกว่า
ได้ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะฮะ

เดินทางออกนอกประเทศ
นี่แหละคือสิ่งที่คนกังวลว่าเขาจะเดินทางออกนอกประเทศหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าตำรวจบอกว่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับพรุ่งนี้
คนยังแอบบ่นว่าช้าไปเลย
แต่ก็เนี่ยค่ะอย่างที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวาน
คือตำรวจก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ว่ากรณีนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องออกหมายเรียกก่อน สามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้เลยแต่จะออกหมายจับหรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่ ครับ
แต่ทีนี้ค่ะทางฝั่งของผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นรองหัวหน้าพักแล้วตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์สื่อหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักกับผู้เสียหายเหล่านี้เลย
ไม่รู้จักเลยคนที่มาแจ้งความจะดำเนินคดีกับเขาอะ
ไม่รู้จักแล้วสื่อมานำเสนอข่าวแบบนี้
สื่อไปตรวจสอบสิว่าผู้เสียหายเหล่านี้เขามีประวัติมีอะไรยังไงกันบ้าง
ไปตรวจสอบคนที่มาร้องเรียนเขาด้วยเขายืนยันว่าไม่รู้จักนะคะ
เขายืนยันว่าเหมือนกับเป็นการหาเรื่องกัน
เขาบอกเลยว่าไปตรวจสอบทุกคนเลยที่มาแจ้งความเขาเนี่ย
มีประวัติยังไงมีที่มายังไง
เขาพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเขาบอกแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าที่แถลงข่าวไปเมื่อวาน
มันชัดเจนหมดแล้วคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะ
เมื่อวานที่เขาออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เนี่ย
ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีความสมัยที่อยู่ในประเทศอังกฤษด้วยค่ะ

อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าหลายคนก็ไปหาข้อมูลในโลกโซเชียล
สื่อต่างประเทศเขาทำเป็นสกรูปข่าวรายงานข่าวพิเศษเลยนะพี่อุ๋ย

ในต่างประเทศสมัยยุคนั้นเนี่ยคือลงหนังสือพิมพ์โด่งดังคนไทยที่อยู่ในอังกฤษ
รู้กันหมดรู้ข่าวนี้หมดจริงเพื่อนมิวเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นข่าวกันหมดแหละ
แต่อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เขาบอกว่าก็สารยกฟ้องไปแล้วไง

คดีที่อังกฤษสารยกฟ้องก็หมายความว่าเขาไม่ผิดไงเรื่องมันจบไปแล้ว
แต่ทำไมถึงหยิบยกมาเขียนข่าวมานำเสนอข่าวกันอีก
อันนี้เขาได้รับความเสียหายนะ ทีนี้ค่ะ อืม
นักข่าวก็ได้ถามเขาเพิ่มเติมนะคะว่าอ้าวแล้วจะไปเจอตำรวจเลยไหมล่ะ
คือตำรวจก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคุณไม่ต้องรอหมายเรียกไม่ต้องรอหมายจับ
ไปพบตำรวจได้เลยนะมันจะดีกับตัวคุณด้วยเพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไปพบตำรวจเลยจะไปเจอตำรวจไหมจะไปรับทราบข้อกล่าวหาไปให้ปากคำอะไรเลยไหม
ตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้บอกว่าก็พูดไปหมดแล้วเมื่อวานว่าบริสุทธิ์ใจ
ก็พูดไปแล้วว่าลาออกจากทุกตำแหน่งในพักลาออกจากการเป็นสมาชิกพัก
และพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็บอกอยู่แล้วว่าพร้อมไปชี้แจงทุกเมื่อ
นักข่าวก็เลยถามย้ำว่าอ้าวแล้วตำรวจติดต่อมาหรือยังล่ะตำรวจเรียกตัวหรือยัง ครับ
อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้บอกว่า ทางตำรวจให้สัมภาษณ์ไปหมดแล้ว
ตัวเองก็พร้อมไปให้การทุกเมื่อมีข้อมูลทุกอย่างพร้อมหมด
อยากให้ตำรวจฟังข้อมูลทั้งหมดจากตัวเขาก่อนก่อนจะไปพูดกับนักข่าว
อยากจะพูดทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟังเชื่อว่าตำรวจอัยการศาล
ถ้าได้เห็นและได้ฟังสิ่งที่เขาพูด ก็จะรู้ว่าเขาไม่ได้โกหก
ก็เขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่คนมากล่าวหาเขาเลย แต่เขาก็ไม่ได้ไปพบตำรวจก่อนนะคะครับ
เขาบอกแค่ว่าก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็ฟังไปหมดแล้ว
ก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างนี้ค่ะ
เห็นบางบางสื่อบางที่บอกว่าเขาก็บอกกับสื่อว่า
ทันทีที่ตำรวจแจ้งมาหรืออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะมีทนายเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดการต่างให้
ใช่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาในทุกคดีความล่ะค่ะในการจัดหาทนายความแก้ต่างให้ตัวเองนะคะ
อันนี้เป็นสิทธิ์ตามขั้นตอนของกฎหมายเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
คือต่อให้มีหมายเรียกหรือหมายจับออกมาเนี่ยหรือเขาไปพบพนักงานสอบสวนเอง
ในชั้นนี้เขาก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาใช่ไหม ค่ะ
ถ้ากระบวนการไปสู่ชั้นอายการหรือชั้นศาลเขาก็เป็นจำเลย
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แจ้งข้อหาอะไรก็เป็นผู้ถูกกล่าวหา
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะบอกว่าข้อมูลต่างมันจริงไม่จริงอย่างไร
ในการที่เขาจะ เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำจริง
บุคคลต่างเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำอะไรต่างนานาสำหรับคนที่ออกมากล่าวหาเขาในตอนนี้

ครับคือทนายตั้มเนี่ยบอกกับสื่อมวลชนบอกว่าณขณะนี้มีผู้ที่เป็นหญิงสาว
แล้วก็ ตกเป็นเหยื่อของ อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ที่เขากล่าวหากันอยู่เนี่ย
สิบกว่าคน นะแต่เอาคนที่มาแจ้งความอย่างเป็นทางการณขณะนี้ก่อน อืมใช่
ความจริงวันนี้เห็นบอกจะมีที่เชียงใหม่เพิ่มด้วยแต่รู้สึกจะไปพรุ่งนี้แทนแล้วนะฮะ
วันนี้เนี่ยรวมแล้วมีสี่คนที่ไปแจ้งความแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากผู้เสียหายคนแรกก็คนแรกที่เป็นข่าวเลยอะที่ไปหาทนายตั้ม
ก็เป็นหญิงสาวอายุสิบแปดปีนะครับ น้องคนนี้บอกว่ารู้จักกับอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้
ตอนที่ เขาไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะจากนั้นเธอก็สนใจนะเรื่องการลงทุน
เรื่องการเล่นหุ้นเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ก็มีการนัดเจอกันสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
เพื่อจะขอความรู้ด้านนี้เขาก็นัดไปเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในโรงแรมนะครับแถวสุขุมวิทย์ซอยสิบเอ็ด เธอบอกเธอจะไปเรียนรู้เรื่องหุ้น
เรื่องการลงทุนแต่ไปถึงกลับกลายเป็นว่า อดีตรองหัวหน้าพักคนนี้คุยแต่เรื่องเซ็ก
มีการพยายามลวนลามจับมือหอมแก้มมาจับก้นเธอด้วยเธอก็พยายามขอตัวกลับนะ
อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรถ้าจะกลับเดี๋ยวจะขับรถไปส่ง
แล้วก็ขับไปส่งที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหนึ่งระหว่างที่อยู่บนรถเธอบอกเธอก็ถูกลวนลามเหมือนเดิมนะ
จับมงจับมือจับนู่นนี่นั่น จนกระทั่งสิบสองเมษายนวันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจ
ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีนะฮะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือทางคดีต่อทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นคนที่สองนะฮะที่ไปแจ้งความ น้องบอกว่าน้องเป็นอดีตทีมงานหาเสียงของพรรคการเมือง
พักหนึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อปี๒๕๕๙
ตอนนั้นเนี่ยมีงานเลี้ยงของพักหลังจากงานเลี้ยงเลิก
เธอก็กำลังเอาของเนี่ยไปเก็บท้ายรถ แล้วบุคคลคนนี้ที่เป็นอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองเนี่ยเดินเข้ามาทางข้างหลังของเธอ
เข้ามาถึงเนี่ย เอื้อมตัวมาบีบหน้าอกเธออย่างแรง แล้วก็มาจับก้นเธอด้วยแล้วถึงขั้น ล้วงไปถึงของสงวนของเธอด้วย อืม
หลังจากเกิดเหตุอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้เนี่ยก็ยังไลน์มาหาโทรมาชวนนะโดยโทรมาชวนเนี่ยชวนไปไหนชวนไปคอนโดที่อยู่ในกรุงเทพ
แต่เธอไม่ไปและเมื่อวานนี้เธอก็ไปแจ้งความเหมือนกันคนนี้ก็แจ้งความนะฮะที่สอนอลุมพินี
ผู้เสียหายคนที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีหกสี่นะฮะต้นปีที่แล้ว
ตอนนั้นอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้เข้ามาพูดคุยหลอกล่อเธอเรื่องธุรกิจ
เหมือนกับแบบถ้าอยากจะทำธุรกิจอยากจะลงทุนอะไรเนี่ยให้ลองมาคุยกัน
บอกว่าเขามีศักยภาพเธอก็นัดพูดคุยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่ ตัวคนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของ
แล้วก็บอกว่ามีออฟฟิศอยู่ใกล้
แต่พอไปถึงเนี่ยมันไม่ใช่ฮะค่ะมันเป็นคอนโดฮะ
แล้วเธอบอกว่าเธอก็ถูกข่มขืนที่นี่
ไม่ใช่แค่อาณาจารย์นะฮะเธอบอกเธอเธอถูกข่มขืนเลย
ซึ่งคนสนิทของไฮโซลูกนัดคนนี้
เธอบอกเธอพยายามขัดขืนแล้วแต่ไม่สามารถสู้แรงได้
และตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สอนอลุมพินีเมื่อวานนี้

ก็คือน้องนักศึกษานะฮะก็อย่างที่เล่าไปในตอนแรก ค่ะ
น้องตำรวจบอกว่ามีคนหนึ่งแจ้งความที่เพชรบุรี

ส่วนน้องนักศึกษาเนี่ยคนนี้มาที่สอนอลุมพินีล่าสุดวันนี้นะครับ
น้องอายุสิบแปดปีบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิงหาคมหกสี่
ก็ทำงานเป็นลักษณะของพิธีกรในงานสัมมนาเสวนาขององค์กรนักศึกษาแห่งหนึ่ง
ก็ชวนอดีตรองหัวหน้าภาคการเมืองคนนี้นี่แหละ

แล้วเขาก็ส่งข้อความหาอย่างต่อเนื่องนะ

ปีหกห้ากุมภาพันธ์ก็ได้เชิญอีกครั้งหนึ่งมาเป็นวิทยากร

ไลน์มาหาชวนกินข้าวนะครับ
เธอก็เห็นว่าเออเผื่อจะได้มีงงมีงานต่อยอดเรื่องการทำงาน
ก็ไปหาเขาก็ไปที่นัดไปที่ร้านอาหารในโรงแรมในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
แต่เธอก็ไม่ค่อยไว้ใจก็เลยให้เพื่อนผู้ชายเนี่ยรออยู่ใกล้

ก็คือเขาก็มีการให้ดื่มวาย
มาจับแขนจับหน้า

จูงมือเดินไปส่งแล้วก็ยังส่งข้อคงข้อความมาหา
สุดท้ายเธอตัดสินใจเข้าแจ้งความในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ที่เขาติดต่อแล้วก็แจ้งข้อมูลมายังทนายตั้มนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เราสรุปรวบรวมเฉพาะผู้เสียหายที่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ

แต่ยังมีผู้เสียหายคนอื่นอย่างที่ทนายตั้มบอกว่าอย่างน้อยคือยี่สิบราย
ฟังจำนวนแล้วมันน่าตกใจมากนะคะว่ามีผู้เสียหายยี่สิบรายเนี่ยนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพนี้จำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานทนายตั้มบอกกับทีมข่าวว่า
ให้รอพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะเปิดเผยภาพภาพหนึ่ง ภาพสำคัญ อืม
ทนายตั้มก็เลยเปิดเผยเอาไว้ในเพจนะคะของทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ภาพนี้ค่ะ นี่นะฮะ
นี่คือห้องของอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ ที่มักจะหลอกผู้หญิงว่าเป็นสำนักงานค่ะ อืม
เวลาชวนมาสำนักงานชวนมาคุยเรื่องงานพาไปคอนโดตลอดเลย

เหยื่อคนไหนหลงเชื่อยอมขึ้นไปอ้าวมันไม่ใช่สำนักงานมันเป็นคอนโด อดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ล็อกประตูเลยนะคะ
แล้วก็ใช้กำลังปลุกปล้ำมักจะข่มขู่เหยื่อว่าถ้าหากแจ้งความครอบครัวเหยื่อจะเดือดร้อนเพราะพ่อเขาเนี่ยใหญ่มาก
บางคนต้องยอมให้ข่มเหงเป็นปีๆจนกลายเป็นบาดแผลในใจ จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า จนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ
อันนี้คือข้อมูลที่ทนายตั้มโพสต์เอาไว้ค่ะในเพจของทางมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนน่ะนะคะ

คุณผู้ชมจากการสังเกตภาพที่ทนายตั้มโพสต์เนี่ยนะมันก็จะเป็นห้องพักอะนะคะในห้องมันดูโล่งๆเนาะ
ดูโล่งเป็นพื้นไม้ ผนังห้องก็เป็นสีแดงแบบเนี้ยมันโล่งแบบเนี้ย
นี่ทีมงานของเรานับนี่มีชั้นวางตู้หนังสือมีหนังสืออยู่สิบเก้าเล่ม เก้าเล่ม
พื้นเป็นไม้แบบนี้ มีโคมไฟเพดานมีโซฟาแต่ผ้าคลุมเอาไว้ เหมือนกับคลุมกันฝุ่นนะเนาะ
มีหมอนใส่ถุงพลาสติกวางอยู่บนโซฟา
ที่เนี่ยค่ะทนายตั้มโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นห้องที่ผู้ถูกกล่าวหาลวงหญิงสาวผู้เสียหายไปขืนใจและอนาจาร
ทีนี้ก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความชัดเจน
แต่อันนี้อ้างอิงจากข้อมูลของทนายตั้มนะคะ
ทนายตั้มโพสต์ข้อความเรียกร้องให้ตำรวจเร่งสืบสวนคดีด้วยค่ะ
ปากคำแล้วอะไรแล้วเก็บพยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
เอาไว้เรียบร้อยแล้วเรื่องทางคดีก็ต้องไว
ก็ต้องดำเนินการให้ไวเนี่ยทนายตั้มเห็นไหมประโยคแรก
ตำรวจทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยค่ะก็คือไวหน่อยได้ไหม
หมายจับแล้ว ท่านผู้ชมฮะ มันมีเหตุการณ์ต่างๆที่ได้รับการเปิด ค่ะ
เผยออกมาจากคนที่เขาบอกว่าเขาเคยตกเป็นเหยื่อ ทั้งถูก อนาจารหรือว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น
ถูกข่มขืนห้องเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเขียนมาสอนบอกเนี่ย
บางคนบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า ห้องนี้แหละ เธอเคยประสบเหตุที่นี่

ซึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกเขา อยู่ไม่ไหวมันมีโรคซึมเศร้ามีอะไรมา
จนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศก็มี
มีบางคนที่บอกว่าถูกทักแชทมาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะฮะ
แล้วในโซเชียลเนี่ยเขาเอามาเปิดเผยกันในวันนี้ ค่ะ
บอกเนี่ยดูสิอย่างคนนี้เนี่ยนี่เป็น ผู้หญิงคนนึงนะครับ
เป็นหญิงสาวในสังคมไฮโซนะครับเธอบอกว่าตอนนั้นเธออายุเพิ่งสิบเจ็ดนะ

ใช่อายุเพิ่งสิบเจ็ดไม่ได้รู้จักเลยนะ

ทั้งที่เธอบอกไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กด้วยนะ ไม่รู้ว่าแชทมาหาอะไรเข้ามาหาได้อะไรยังไงนะครับ
เอาเป็นว่าอยู่ดีเนี่ยมีคนแชทมาหาบอกสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณสบายดีไหม
แต่ทักเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นข้อความพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ฝ่ายหญิงก็ตอบไปว่าเออขอโทษนะคะ ดิฉันรู้จักคุณเหรอคะ
ฝ่ายชายก็ตอบกลับมาบอกอ๋อ คุณพ่อของผมคือ แบบนั้นแบบนี้
แต่ไม่บอกชื่อตัวเองก่อนนะบอกชื่อพ่อก่อน
บอกถึงคุณพ่อก่อนเป็นด็อกเตอร์แบบนั้นแบบนี้มีตำแหน่งทางการเมืองแบบนั้นแบบนี้
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับญาติของคุณหลายคน
เราเคยเจอกันที่งานงานหนึ่งผมคิดว่าในงานนั้นคุณพ่อของผมก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะคุณเขียนมาสอน

เห็นไหมแต่คุณก็มัวแต่คุยกับเพื่อนก็เลยไม่ได้สนใจฟัง
ฝ่ายหญิงเขาก็ บอกขอโทษด้วยนะคะก็มีตอบหัวเราะกลับไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
บอกว่าดิฉันเนี่ยจำชื่อคนไม่ค่อยเก่งตอนนี้ก็สบายดีค่ะแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง
ฝ่ายชายก็หัวเราะกลับมาบอกไม่เป็นไรครับผมรู้ว่าคุณต้องเจอคนเยอะเลยยากที่จะจำชื่อแล้วก็หน้าตาของทุกคนได้
มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ต้องทำงานหนักแล้วก็เดินทางระหว่างกรุงเทพฮ่องกงบ่อยๆอ่าอันนี้เขาอาจจะบอกเล่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าปกติเนี่ยคุณเที่ยวผับบ่อยหรือเปล่าครับ ฝ่ายหญิงก็บอกกลับมานะฮะบอกว่าอ๋อดิฉันก็เพิ่งอายุสิบเจ็ดปีเอง
คุณพ่อคุณแม่คงไม่ปลื้มกับการให้ไปเที่ยวผับเท่าไหร่ แต่ก็ชอบนะคะก็เลยต้องแอบออกไปบ้างค่ะอ่าแล้วก็หัวเราะนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ตอบกลับไปนะครับบอกโอ้โหงั้นดีเลยเอาไว้ไปเที่ยวกันเมื่อผมกลับไปนะครับ
เบอร์มือถือของคุณที่เมืองไทยเบอร์อะไร นี่เบอร์โทรผมครับ แล้วก็ให้เบอร์โทรไว้เลยอ่าศูนย์แปดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

บ่ายเบียงแต่อีกฝ่ายก็พยายามชวนคุยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นที่สำคัญตอนนั้นฝ่ายหญิงเนี่ยอายุเพิ่งสิบเจ็ดเป็นหญิงสาวในแวดวงไฮโซคนหนึ่ง แล้วยังเป็นเยาวชนนั่นแหละนะสิบเจ็ดยังไม่โหยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยส่วนฝ่ายชายตอนนั้นอายุสาม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้อาจจะต้องรอ
ผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดว่าเธอพร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างว่า
เจอเจอ การ หลอกล่อกลอุบายหรือว่าจะไปเจอเจอเรื่องไม่ดีอะไรยังไงเข้าหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้หรือว่าจะตัดขาดกันไปแค่นั้นก็ไม่รู้
ค่ะก็เชื่อว่าในโลกโซเชียลที่มีการเปิดเผยแชทนี้
ในมุมหนึ่งก็คงอยากจะให้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ขนาดไม่รู้จักกันนะขนาดไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กนะ
ขนาดผู้หญิงคนนี้เป็นเยาวชนนะยังกล้าไปทักไปชวนคุยเขาขนาดเนี้ย
แล้วคำถามแต่ละอย่างเช่นชอบเที่ยวผับไหม
คุณควรจะถามเยาวชนผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณไม่รู้จักเขาเลยเหรอ

เขาพร้อมที่จะทักไปตลอดเวลา
แล้วคือดิฉันเชื่อว่าน้องผู้หญิงที่ตอบอะค่ะก็คือตอบตามมารยาทไปอย่างนั้นแหละ
ก็คือเขาชวนคุยมาก็คำตอบของน้องผู้หญิงเขาไม่ได้ถามกลับอะไรเลยนะ
คือเขาแค่อาจถามมาตอบไปตอบไปตามมารยาท
แต่ฝ่ายชายพยายามที่จะถามพยายามที่จะคุยเนี่ยก็อยากจะให้เห็นพฤติกรรมเฉยแหละ
เพราะเขาไม่รู้นี่ว่ามีพฤติกรรมหรือมีประวัติอะไรยังไง
โดยเฉพาะการแนะนำตัวว่าอ๋อ ผมเป็นลูกคนนี้
เราก็คงต้องตอบอะไรหน่อยละมั้งอะไรประมาณอย่างนี้
มีอีกคนนึงเขาเปิดเผยเลยนะ ค่ะ
น้องคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ดีฝ่ายชายเนี่ยทักแชทมาหา
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะในคลับเฮาวส์ ทักแชทไปหาเขา
นะ บอกว่าสวัสดีครับ ดีครับที่เป็นภาษาไทยนะฮะ
ที่พิมพ์ภาษาไทย นะ ดีครับเห็นในคลับเฮาส์
ลุยคลิปโตกับเดินทางน่าสนใจ ตอนนี้ทำงานอะไรนะครับ
เห็นไหมนี่ทักมาหาเลยค่ะไปเห็นในคลับเฮาวส์อ่า
ลุยคลิปโตกับเดินทางน่าสนใจตอนนี้ทำงานอะไรนะครับ
ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมานะแต่ว่าเราเราขอไม่เปิดคำตอบฝ่ายหญิงก็แล้วกันนะฮะ
ฝ่ายชายก็ตอบว่าเออไม่ต้องกังวลนะฝากแอดไลน์ไอดีเอาไว้
แล้วทักแชทมาด้วยนะครับอะไรประมาณอย่างนี้คือ
คือมีคนที่เขาออกมาเปิดเผยประมาณแบบเนี้ยว่าเออมีหญิงสาวหลายคนที่อยู่ดีๆเนี่ย
เขาก็จะทักมาหา ไม่ไม่ใช่แค่ว่าไปรู้จักกันตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไปประสบเหตุ อืมใช่
บางทีทักไปหาก็มีเดี๋ยวดี้เขาก็แบบอ่าพอเขาพูดคุยมาก็เหมือนกับเออ
พอได้ติดต่อพูดคุยแล้วมันก็ไปเจอเหตุจนได้ เนี่ยอืมเอาล่ะได้เห็นพฤติกรรมในเรื่องของการทักแชทผู้หญิงมันก็ส่วนหนึ่งนะคะ
แต่พฤติกรรมการก่อเหตุที่มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากนะครับ
คือทีมข่าวของเรานะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับคนใกล้ชิดของไฮโซลูกนัดที่เชื่อว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้เห็นข่าวไปแล้ว
คือเธอก็มีความตั้งใจที่อยากจะเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อจะเอาผิดผู้ชายคนนี้ นี่นะคะ
คือเธอเปิดหน้าคุยกับนักข่าวของเรานะแต่เราก็ต้องขออนุญาตเบลอหน้าเธอเอาไว้นะคะ
ไปที่สอนอลุมพินีเมื่อวานแล้วเธอก็ให้ข้อมูลเอาไว้แล้วเบื้องต้นแต่เธออยากจะให้ข้อมูลเพิ่ม
มันเริ่มจากการที่เธอไปงานเลี้ยงของคนรู้จัก ครับ
มีคนมีชื่อเสียงหลายคนมากไปร่วมงานค่ะ รองหัวหน้าพักคนนี้มาทักเธอ
มาคุย แล้วก็มาขอแลกเบอร์โทรศัพท์ขอแลกไลน์
ยี่สิบสองมีนาคมปีหกสี่นัดไปเจอที่ร้านอาหาร
สุขุมวิทย์ซอยสาม พอไปถึงร้านปิด
ก็บอกเธอว่าให้เดินเข้าซอยไปอีกหน่อยนึงไม่ไกลจะเห็นคอนโดมิเนียม
ที่ใช้เป็นสำนักงานอยู่นี่ไงคือข้อมูลมันจะตรงกันหมด
ผู้เสียหายหลายคนให้ข้อมูลแล้วมันสอดคล้องกันหมดจริงจริงอะคุณผู้ชม ครับ
แต่ตอนที่เธอให้สัมภาษณ์กับเราไฮโซลูกนัดก็มานั่งข้างด้วยนะคะ
ก็มาลูบผมหอมศีรษะให้กำลังใจอะคือกำลังใจสำคัญมากนะ
การที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรแบบนี้ต้องขอบคุณนะคะ
การออกมาให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงจริง เธอเล่าต่อว่า
ก็รู้สึกแปลกใจนะ แต่ก็ยอมไป ด้วยความน่าเชื่อถือของตัวผู้ชายคนนี้ไง
ครับไม่คิดว่าจะทำอะไรไม่ดีกับเธอเธอก็อะไปอืม
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ใช้คำว่ามันเป็นสำนักงานอืม
พอขึ้นไปปุ๊บ ห้องมืดเชีย ไฟแบบสลัวมาก
ที่โซฟามีผ้าคลุมอยู่นี่คุณผู้ชมจำภาพที่ทนายตั้ม
เอามาโพสต์ได้ใช่ไหม โซฟามีผ้าคลุมอยู่ อ๋อนี่แบบนี้เลย
รองหัวหน้าพักคนนี้ล็อกประตูเลยค่ะ หรือฮะ
เข้าหาเธอเลยค่ะโอ้โหชวนคุยถามว่ามีธุระต่อไหม
เธอก็เลยต้องรีบบอกว่าอ๋อนัดเพื่อนไว้ในใจคิดเลยว่า
ไม่รอดแน่ ก็พยายามชวนคุยหวานล้อมแต่สุดท้าย อืม
เธอก็ถูกกระทำอยู่ดีนะคะคือกรณีของเธอ
เธอใช้คำว่าเธอโดนข่มขืนนะคะคุณผู้ชม เธอโดนข่มขืน
เธอก็ตั้งสติ รีบขับรถออกมา ครับ ไม่บอกใครเลยค่ะเรื่องนี้
กว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายนี้มาได้เธออยู่ในภาวะซึมเศร้านานมาก
เก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวเลยนะคะมีแค่ไฮโซลูกนัดเท่านั้นที่รู้
แล้วก็คอยให้กำลังใจเธอมาตลอดเธอขอย้ำว่าที่เธอตัดสินใจออกมา
เปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้เพราะเห็นว่าคนที่กระทำกับเธอไม่ยอมพูดความจริง
เธออยากจะเป็นตัวแทนของผู้เสียหายให้ออกมาเปิดโปรง
เพื่อให้ตำรวจเอาผิดผู้ชายคนนี้ให้ได้ แม้ลึกๆเธอก็แอบคิดว่า
ผู้ชายคนนี้อาจจะรอดก็ได้นะอาจจะรอดคดีก็ได้
เพราะว่าคดีมันก็มีขั้นตอนมีเรื่องของหลักฐานอะไรหลายอย่าง
มีเรื่องของเงื่อนเวลาอาจจะทำให้ผู้ชายคนนี้หลุดคดี
แต่เธอตัดสินใจว่ายังไงก็ตาม เธอขอเป็นตัวแทนผู้เสียหาย
ครับออกมาเปิดโปรงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาก็เป็นฟิลแบบว่าเนี่ยทำไมนั่งไกลจังไม่แบบไม่มานั่งใกล้ล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเหมือนเขยิบเขยิบแล้วก็
แล้วก็รวบหัวรวบหางเลย คือพฤติกรรมค่อนข้างน่ารังเกียจมากๆจริงๆ
คือเขาไม่สนเลยว่าเราจะเป็นยังไงรู้สึกยังไง
คือเขาพูดคำพูดคือมันน่าขยะแขยงมากจริง
คือมันกลายเป็นว่าต้องมีความรู้สึกดีๆในเรื่องของตัวเอง
เพราะคนอื่นมันแย่กว่า จริงๆคือเรากลัวว่าเขาจะทำร้ายร่างกาย
พอเขาติดต่อมาก็เลือกที่จะบล็อกแล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งทั้งหมด
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการการรักษาซึมเศร้า
ที่เขาบอกว่าผมช็อกมากผมไม่ได้ทำ

ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกับ Pattern เดียว
คือตอนเนี้ยนายเขาจะบอกว่าน้องอะ
พูดโกหกแล้วผมมาพูดเรื่องจริง

เป็น feel โกรธแค้นมากกว่า
บอกว่าเนี่ยคือเรื่องจริงเนี่ยคือเรื่องจริงเว้ยแล้วเขาปฏิเสธอยู่
ฉันเคยโดนข่มขืน แต่ฉัน สามารถ ลุกขึ้นมาพูดได้
ลุกขึ้นมาเรียกร้องได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือคนที่อาย
แต่เป็นใน คนนั้นค่ะ ฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ที่รับรู้การกระทำทุกอย่างแต่ยังปล่อยให้เขาออกมาดำเนินชีวิต
ในสังคมโดยที่ไม่รู้เลยว่าในหนึ่งวันนั้น

ก็สิ่งที่เธอให้ข้อมูลกับเราที่เราต้องขออนุญาตดูดเสียงไป
เพราะว่าเธอพูดเอ่ยชื่อขึ้นมานะคะ

ผู้เสียหายคือควรที่จะออกมาเปิดเผยอะ

คนที่ต้องรู้สึกไม่ดีคือคนก่อเหตุนะ
ไม่ใช่ว่าตัวผู้เสียหายจะต้องมารู้สึกแบบ
ต้องมารู้สึกอะไรที่มันไม่ควรจะรู้สึก
ผู้ก่อเหตุสิควรจะรู้สึกอับอายสิ
ควรที่จะแบบโอ้โห
จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบนี้ไปเรื่อยหรือยังไง

ครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องนี้เห็นใจผู้หญิงมากเลย
ก็ให้กำลังใจการที่คนสนิทของเขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ขอย้ำแบบนี้นะคะไฮโซลูกนัดบอกว่า

ไม่ใช่จะมาทำลายใครในประเด็นการเมืองอะไรนะคะ

เพราะว่าพอมีการแจ้งความไปเมื่อวาน
มีทั้งเพื่อนและไม่ใช่เพื่อน
ที่ถูกกระทำและเกือบตกเป็นเหยื่อ
กำลังตัดสินใจกันอยู่นะคะว่าจะออกมาเปิดเผย
จะออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันดีไหม

เพราะว่าคือ

แต่ว่าเราสองคนอยากเป็นนักการเมืองทั้งคู่ในวันนี้
มันเป็นหน้าที่ที่ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ว่า
เรื่องนี้มันใหญ่กว่าเราสองคน
มันใหญ่กว่าเราและนาย
เรื่องนี้มันคือโครงสร้างสังคมที่
ผู้ชายยังใช้ อำนาจ

ผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอในสังคม
หลายคนก็กำลังตัดสินใจว่าจะออกมาเพิ่มอีกไหม
บางคนก็ไม่กล้าที่จะออกมาเลยจริงๆก็ยังยัง

ที่ไปแจ้งความเมื่อวานเนี่ยไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน

แต่ทุกคนสามารถบรรยายลักษณะคอนโดที่สุขุมวิทซอย

ก็ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความทั้งสี่คนนะคะ

แล้วเขาก็ให้ข้อมูลในเรื่องของสถานที่ตรงกันหมดเลยค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจสุขุมวิทย์ซอยสามอะนะคะ
ตามคำบอกเล่าให้ข้อมูลจากทางผู้เสียหายนะคะ
ก็เนี่ยมีคอนโดมิเนียมอยู่ตรงนั้นมีโรงแรมด้วยสองสามแห่ง
แล้วมันก็มีคอนโดมิเนียมที่มันตรงตามคำบอกเล่าของผู้เสียหายจริง
คือประมาณว่าถ้าเขาบอกจะชวนไปคุยงาน
หรือคุยธุรกิจอะไรที่คอนโดหรือว่าที่ออฟฟิศสำนักงานของเขาเนี่ย สำนักงาน
สำนักงานออฟฟิศเขาเนี่ยจะเป็นคอนโดที่สุขุมวิทซอยสาม
ใช่แล้วผู้เสียหายก็เนี่ยให้ข้อมูลตรงกันหมดเลย
แต่ถ้านัดไปทานข้าวเนี่ย จะเป็นร้านอาหารในโรงแรมที่สุขุมวิทซอยสิบเอ็ด

ท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ
หลังจากที่ไฮโซลูกนัดแล้วก็คนสนิทเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับเราอะนะ

วันนี้ก็ไปที่สอนอลุมพินีกันเพื่อไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
หลังจากที่เมื่อวานนี้ เพื่อนสาวคนสนิท ของไฮโซลูกนัดเนี่ยมาแจ้งความเอาไว้แล้ว
ไฮโซลูกนัดบอกว่าตำรวจเนี่ยแจ้งให้เพื่อนของเขามาให้ปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมีรายละเอียดเรื่องอะไรบ้าง
แต่ว่าหลักฐานต่างที่จะใช้ประกอบคดีเนี่ย เป็นรายละเอียดสำคัญที่มอบให้กับทนายตั้มไปหมดแล้ว
แล้วตัวไฮโซลูกนัดบอกว่ายังได้หลักฐานการแชทพูดคุยระหว่างผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุเมื่อปีหกหนึ่งมาแล้วด้วย
ตอนนั้นเหยื่อเนี่ยมีอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น โดยผู้เสียหายบางคนที่แจ้งเรื่องเข้ามาเขาก็ยังไม่พร้อมจะจะออกมาเปิดเผยเรื่องราว
แต่ก็อยากจะให้ออกมาให้ข้อมูลกัน ยืนยันว่าทุกคนพร้อมจะปกป้อง ทุกคนพร้อมจะต่อสู้ด้วยกันให้ถึงที่สุด
ขณะที่เพื่อนสาวคนสนิทของไฮโซลูกนัดนะครับ บอกหลังจากที่มาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็มาแจ้งความเนี่ยยังมีผู้เสียหายสองคนติดต่อมาหาเธอนะครับ
โดยบอกว่าถูกกระทำลักษณะคล้ายกันเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ย เกิดเหตุขึ้นที่ต่างประเทศ ตอน นี้เธอบอกว่า เธอไม่กังวลว่าเรื่อง ที่เกิด ขึ้นจะส่งผลกระทบอะไรกับตัวเธอเองไม่กังวลค่ะ เพราะว่า ว่า คนที่
นับตั้งแต่เกิดเรื่องไม่มีการติดต่อเข้ามาจากฝ่ายของคนก่อเหตุยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องของสังคมทุกคนต้องรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับทุกคนก็กลัวว่าจะทำอะไรเขาไม่ได้แต่ตอนนี้ทุกคนต้องออกมาช่วยกันแล้วเธอบอก ค่ะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็สอบถามทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
คนนี้นะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกไหมจับพรุ่งนี้ละธนัยตั้มก็เลยบอกว่าก็ชื่นชมการทำงานของผลตำรวจตรีไตรรงผิวพันรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่ทำงานเร็วครับแต่การออกไหมจับช้าเนี่ยอาจจะทำให้คนก่อเหตุหลบนี้ออกนอกประเทศก่อนหรือเปล่าอยากให้ตำรวจรอบครอบหน่อยนะคะธนัยต
เสียหายทยอยออกมาแจ้งความเรื่อย หลักฐานมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
แล้วมันจะมีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาผิดได้แน่นอน
ทีนี้ทนายตั้มพูดประเด็นนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าแล้วคนในพักล่ะ
เพราะคนนี้เขาเป็นรองหัวหน้าพัก
แต่เขาก็ออกแล้วเป็นอดีตแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เขาเป็นรองหัวหน้าพักอยู่ตั้งนาน

คนในพัก ไม่รู้เลยเหรอ?
ไม่รู้ว่าคนคนนี้มีลักษณะการก่อเหตุ

โดยเฉพาะคดีที่อังกฤษ
มันเป็นข่าวนะตอนนั้นที่อังกฤษมันเป็นข่าวดังนะ
คนไทยในอังกฤษเขารู้กันหมดนะแล้ว

ว่าคนคนนี้เคย ไปมีคดีลักษณะ แบบนี้ ที่อังกฤษ นะครับแล้วมันจะไปโยงกับเรื่องการเมืองยัง ไงผู้เสียหายมากมายขนาดนี้คุณมีมีเวลาเตรียม เยอะมากครับก็น่าจะเกินยี่สิบคนแล้วนะครับเนี่ย

ภูเก็ตนะครับก็มีมาเพิ่มอีก ห้าหก คนตอนนี้เมื่อตอนเย็นหลับไปนะครับก็เลยยังไม่
ได้ดูนะครับเข้าไปในไลน์แอดไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีเพิ่มอีกหรือเปล่าคือตอนนี้รู้สึกเครียดแล้วด้วยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆครับแล้วสับสนคนไปหมดแล้วว่าผู้เสียหายเฮ้ยคนนี้ชื่อนี้เฮ้ยเกิดเหตุที่ไหนอะไรยังไงเพราะมันเยอะเกินนะครับมันเยอะมาก พอจะจำแนกได้ไหมส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอนนี้เป็นอนาจารหรือว่าเป็นข่ม ทั้ง

แต่ถ้าข่มขืนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาแจ้งความ

ส่วนอาณาจารย์เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เสียอะไรมาก

แต่ตอนนี้ก็เลยคุยกับน้องที่ถูกข่มขืนนะครับ

หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ทางแกนนำพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ออกมายืนยันนะครับว่า ไม่ ปกป้องนะฮะ ซึ่งเป็นผู้ ปฏิบัติงาน อืม
นี่คือคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับเป็นกรรมการบริหารภักดิ์ประชาธิปัตย์
วันนี้บอกว่าข้อกล่าวหาเกี่ยวกับคดีคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้น
ณขณะนี้เนี่ยทางพักประชาธิปัตย์เข้าใจในความรู้สึกของผู้เสียหายแล้วก็สังคม
พรรคประชาธิปัตย์ ขอสนับสนุนให้ผู้เสียหายจากการถูกคุกคามหรือล่วงละเมิด
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และขอให้ตำรวจเร่งรัดดำเนินการเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าโดยเร็ว
พร้อมกับยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์จะไม่แทรกแซงหรือดำเนินการใดที่เป็นการปกป้องคนผิดอย่างแน่นอน
แม้จะมีบุคคลที่ตกเป็นข่าวรวมอยู่ด้วย
ซึ่งหลายคนอาจคิดว่ามันย้อนแย้งแต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังคงยึดมั่นในจุดยืนเรื่องการต่อต้านการคุกคามล่วงละเมิดทางเพศ
ความรุนแรงในครอบครัวการเลือกปฏิบัติ ซึ่งพรรครณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี และเพศวิถีมาตลอด
แต่บางคนก็บอกโอ้โหนี่ตอนนั้นเคยมีโปสต้งโปสเตอร์อย่างนี้เลยนะ
หนึ่งในผู้ที่เป็นวิทยากรหรือว่าผู้รณรงค์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาในช่วงเวลานี้
รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเพศวิถี
แต่รู้สึกจะสองปีแล้วมั้งนะปีสองปี
แต่ในช่วงเวลานั้นก็ถ้าไปนับดูจากคนที่เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเขาถูกกระทำเนี่ยมันก็
มันก็เป็นเวลาที่มีการรณรงค์ตรงนี้อยู่พอดี
แต่ว่าทางคุณรัชดาเนี่ยยืนยันคุณรัชดาก็เป็นหนึ่งในในผู้ที่รณรงค์แล้วก็เป็นวิทยากรตรงนี้ด้วยนะฮะ
ยืนยันว่าทีมนักการเมืองหญิงในพักประชาธิปัตย์เนี่ยได้ร่วมทำงานกับภาคประชาสังคมอย่างเข้มแข็งมาอย่างยาวนาน
ให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายในทุกกรณีโดยเฉพาะด้านกฎหมายและจะร่วมเป็นกลไกในการยุติปัญหาสังคมนะฮะ
คุณเทพไทยเสนพงศ์นี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
สอสอของพักนะครับได้ออกมาโพสต์ขอบคุณอดีตรองหัวหน้าพัก
ที่รักษามาตรฐานของพักประชาธิปัตย์เอาไว้ด้วยการลาออกจากทุกตำแหน่งในพัก
โดยบอกว่าขอชื่นชมในสปิริตการตัดสินใจลาออกทั้งตำแหน่งรองหัวหน้าพักด้วย
ตำแหน่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมของพักด้วย
เพื่อไม่ให้กระทบกับพักถือว่าเป็นการเสียสละและรับผิดชอบต่อพัก
จากนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องไปพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ทีมงานคะเดี๋ยวขออนุญาตขอภาพประชาสัมพันธ์งานเสวนาขึ้นหน้าจออีกทีได้ไหมคะ
เพราะว่าภาพนี้วันนี้คนแชร์กันเยอะมากพี่อุ๋ย
คนแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากเพราะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาไปร่วมเวทีเสวนาอันนี้

ณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเพศวิถี รักไร้รุนแรง
มีหัวหน้าพักเป็นคนนำเลย
วันนี้แชร์กันเยอะมากเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแล้ว
เรื่องนี้ค่ะคุณรัชดาก็ต้องให้สัมภาษณ์แล้วก็ต้องคุยอะต้องคุยกับนักข่าวอะไอ้ประเด็น

ใช่คุณรัชดาบอกว่าอ๋อมันสองปีก่อน

เขาไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหานี่
แต่ถ้าเรื่องนี้มันคลี่คลายก็ดีนะ
อยากให้เรื่องมันคลี่คลายเพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบกับพักจริง
พักพร้อมรับฟังเสียงตำหนิ
แต่ไม่อยากให้เกินเลย
พาดพิงคนอื่นคุณรัชดาบอก
หลังจากนี้กรรมการบริหารพักเดี๋ยวต้องคุยกัน

คือบางเรื่องเราก็ไม่รู้นะ
ว่าใครมีพฤติกรรมอย่างไรอะ
เราก็คบกันในเรื่องงานเป็นหลัก
ต่างคนก็มีประเด็น issue
ถ้าใครทำสนใจเรื่องไหนร่วมกัน

พี่เองก็แย่ก็รู้สึกแย่พูดไม่ออกค่ะ
คือเราไม่ได้ไปอยู่ในจังหวะที่คนเขาจะมาเล่าเรื่องชาวบ้าน

คงต้องมีการพิจารณาในหลาย ๆ ประเด็นที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่ายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้

เห็นมีพูดถึงเรื่องจริยธงจริยธรรมอะไรอย่างนี้ด้วยอาจารย์
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ต้องก็ต้อง
ก็เสียใจแล้วก็ก็ขอโทษนะคะ แล้วก็ อยากที่จะให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าโดยเร็ว อืม นี่
วันนี้คนก็ยังรอฟัง การออกมาพูดของคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์

ว่าเออคำถามที่สังคมเขาเขาก็ไม่ได้โทษหรือไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ทางภาคประชาธิปัตย์ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจว่าเออ
บางเรื่องก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยในฉากหลังเนี่ย

เพียงแต่ว่าคำถามก็คือว่าเออก่อนหน้านี้ไม่รู้จริงหรืออะไรประมาณอย่างนี้

เผื่อคุณจุลินหัวหน้าพักประชาธิปัตย์หรือว่ากรรมการบริหารพักผู้บริหารพรรคจะออกมาบอกเพิ่มเติมใช่ไหมว่า
มันหนึ่งสองสามสี่แบบนี้แบบนี้ไม่รู้จริงอะไรก็ว่ากันไป

ส่วนรองหัวหน้าพักคนนั้นก็อย่างที่ทราบนะฮะลาออกจากทุกตำแหน่งในพักแล้วเขาก็
ขอปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างพร้อมต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าในมุมมองของทางด้านฝั่งการเมืองนะ
นักวิชาการที่เป็นผู้ที่เขาติดตามการเมืองไทยมาตลอดวิเคราะห์การเมืองมาตลอด
นี่คืออาจารยุทธพรอิสระชัยนะครับรองศาสตราอาจารยุทธพรอิสระชัย
อาจารย์ ประจำ สาขา วิชา รัฐศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมา ธิราชแต่เราก็อยู่ในช่วงโค้ง สุดท้ายนะครับในการ ที่จะเข้าสู่การตัดสินใจในเรื่องของการเลือกตั้ง
ถูกกล่าวหาว่าไปกระทำอนาจารย์ไปข่มขืนหญิงสาว
อาจารยุทธพรบอกว่านี่เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนปัญหาของพักการเมือง

เพราะผู้ถูกกล่าวหาเป็นถึงรองหัวหน้าพัก
แล้วก็เป็นผอการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมและสกของพักด้วย
คงจะหลีกหนีไม่พ้นที่จะเกิดผลกระทบ
เนื่องจากพักเนี่ยก็ต้องไปสัญหา
ผอคนใหม่ ค่ะ แล้วกำลังอยู่ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วมันจะส่งผล
ที่เป็นผลลบต่อภาพลักษณ์ของพักด้วย
แม้ว่าในทางคดีเนี่ยยังไงก็ต้องรอจนถึงที่สุด

แต่ในทางสังคมเหมือนกับมีการพิพากษาไปแล้ว
แต่คงไม่มีใครออกมายอมรับอย่างชัดเจน
มาเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่กำลังจะมีการเลือกตั้ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร

นะแล้วก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับในการที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่
นะก็คือการเลือกตั้งทั่วไปนะครับการเลือกตั้งสสที่รออยู่ข้างหน้าด้วย
ดังนั้นประเด็นที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือถูกหยิบยกขึ้นมา
แล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบกับพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย
มันก็ย่อมที่จะต้องมีนะอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
แต่คราวนี้พอมันเกิดขึ้นในฐานะที่คุณนั้นเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง
ผู้ว่าและสกของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
แต่ก็คงหลีกหนีไม่พ้นนะครับที่ครั้งนี้จะต้องเกิดผลกระทบทางการเมืองด้วย
อย่างน้อยที่สุดพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องสรรหาบุคคลใหม่ที่มาทำหน้าที่แทนตรงนี้
นะในช่วงระยะเวลาซึ่ง วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหลืออีกเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น
นะครับก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วนะดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะสามารถปรับทัพปรับยุทธศาสตร์ได้ทันหรือไม่
นะแล้วก็จะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ของพรรคนะครับที่เกิดขึ้นต่อไปด้วยนะครับ
แม้ว่าตอนนี้ในทางคดีเราก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายก่อน
อันนี้ในส่วนของพรรคนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอนาคตทางการเมืองของผู้ที่ถูกกล่าวหาในตอนนี้ล่ะ
ลาออกจากตำแหน่งต่างในพักไปแล้วก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งอาจารยุทธพรบอกว่าก็ต้องรอดูผลของคดีนะฮะเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ก็ต้องรอดูผลทางกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องมีการพิสูจน์จนปราศจากข้อสงสัย
คือ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยถามว่ายังมีโอกาสกลับมาสู่แวดวงทางการเมืองไหม
อาจารยุทธพรบอกว่ามันก็มีนั่นแหละแต่มันก็คงค่อนข้างยาก ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดผลสุดท้ายออกมาแล้ว มีการชี้ออกมาว่ากระทำ
หรือว่าถ้าเกิดเออไม่ได้กระทำนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่สุดท้ายคือต้องรอคำตัดสินของศาล ในแต่ละคดี ใช่ครับ
ตอนนี้เขายังมีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้
จะตอบได้ว่าจะกลับเข้าสู่วงการการเมืองได้หรือเปล่า
ซึ่งจะใช้เวลาอีกมากน้อยเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่รู้
คุณผู้ชมคะพอฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิง
ลวนลามการทำอนาจารย์การข่มขืน
เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องนึกถึงคนคนนี้ที่ออกมาต่อสู้ออกมารณรงค์ตลอดพี่บุ๋มปนัดดา ครับ
พี่บุ๋มบอกเห็นข่าวนี้เห็นเรื่องนี้มือสั่นเลยนะพี่บุ๋มมือสั่นเลยนะ
คุณบุ๋มปนัดดาค่ะฐานะประธานองค์กรทำดี
คุณบุ๋มบอกว่า เคยร่วมโปรเจกต์ กับรองหัวหน้าพรรคคนนี้
ก็เคยร่วมโครงการร่วมรณรงค์

พี่บุ๋มบอกตกใจมือสั่นเลยอะ
กลายเป็นว่าคนที่รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้

พี่บุ๋มบอกว่าขอโต้นิดนึงนะ

ของรองหัวหน้าพักคนนี้พี่บุ๋มบอกเปล่าเปล่าเปล่า

บุ๋มบอกว่าเปล่านะพี่บุ๋มไม่ได้ตกเป็นเหยื่อนะ

รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเพศวิถี
ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนักการเมือง
ผู้ทรงคุณวุฒิและสงสารผู้หญิงหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ บางคนมาแจ้งความช้า
คดีหมดอายุความ ไปแล้วด้วยซ้ำมีหลายคนที่มาแจ้งกับพี่แต่ปัญหาคือว่า
สะเทือนใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งเป็นคนดัง
ไม่ว่าจะดังในรูปแบบของการเป็นดารานักแสดงนักร้อง
หรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่ชื่อเสียงโด่งดังและนักการเมืองนะคะ
ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีและควรจะทำตัวดี
คือจะเป็นบุคคลที่ที่เป็นมีความคาดหวังสูง
เพราะว่าคุณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วยิ่งเป็นนักการเมือง
คำว่าจรรยาบรรณยิ่งต้องสูงมากเพราะว่าเป็นอาชีพที่ใช้ดูแลปกครองคนอื่น
แต่ในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นเราเองก็ตกใจกับข่าวเหมือนกัน
ว่าทำไมหลายคดีจังแต่พูดถึงทั่วไปก็คือว่า
ผู้หญิงสักคนหนึ่งเวลาเจอใครที่มียศมีตำแหน่งมีความร่ำรวยกว่า
มีชื่อเสียงมากกว่าอาจจะกลัวที่จะออกมาพูดความจริง
เนี่ยค่ะอย่างที่พี่บุ๋มพูดคือเรื่องจริงบางคนไม่กล้า
ไม่กล้าออกมาเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ทีนี้พี่บุ๋มก็เลยแนะนำแบบนี้นะคะ
บุ๋มบอกว่าฝากเตือนผู้หญิงทุกคนเลยค่ะ
ถ้าเจอกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้แนะนำว่าถ้าไม่กล้าแจ้งความ

ไปโรงพยาบาลก่อนเลย ไปตรวจร่างกายเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนเลย
เช่นโรงพยาบาลตำรวจ เขาอาจจะดำเนินการแจ้งตำรวจให้เราเลยด้วยซ้ำ
อันดับแรกเลยนะคะ ไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกายแล้วเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อน
พี่บุ๋มบอกว่ามาที่องค์กรทำดีของพี่บุ๋มก็ได้นะ
แล้วพี่บุ๋มก็คุยกับทนายตั้มในส่วนของน้องอายุสิบแปดเนี่ย
บุ๋มมองเลยว่าชนะคดีพี่บุ๋มเชื่อว่าน้องจะชนะคดี
เพราะว่าเหยื่อรายอื่นสามารถเป็นพยานบุคคล
ช่วยยืนยันความผิดของผู้ก่อเหตุได้ด้วยค่ะ
เพราะกรณีของน้องอายุสิบแปดที่มาหาทนายตั้มคนแรกเนี่ย
เหมือนกับมีกล้องวงจรปิดในร้านด้วยนะ ใช่
คือที่สำคัญก็คืออย่างที่คุณบุ๋มบอก

การตรวจร่างกายมันมีผลไง ใช่หลักฐานไง
โดยเฉพาะถ้าถูกข่มขืนใช่ไหม
คือนานวันไปเอาละคดียังไม่หมดอายุความ
แต่หลักฐานที่จะไปมัดตัวคนคนกระทำเนี่ยมันยาก
ค่ะแต่ก็อย่าเพิ่งไปตัดโอกาสที่ว่า

เพราะว่าเราย้ำกันตั้งแต่วันแรกที่เรานำเสนอข่าวว่า
ที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้เสียหายแต่ละคนนะคะ

ข้อมูลที่คุณออกมาบอกมันก็จะเป็นประโยชน์มาก
มีหนึ่งในผู้ที่เขาตกเป็นเหยื่อที่เขาที่เขากล่าวอ้างอะนะอ่า

แล้วไปเจอที่ที่ร้านอาหารหรือว่าที่คอนโดเนี่ย
เขาสะท้อนผ่านผมมาคือมีบางคนเนี่ย
จากตั้งคำถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาแจ้งความ

ตั้งคำถามกลับมาที่คนที่ตกเป็นเหยื่อประมาณว่า

เขาก็เลยฝากบอกว่าอย่าไปคิดคือ
คนที่เป็นผู้ชายหรือคนที่ตั้งใจจะกระทำกับเขาทั้งหลาย
อย่าไปคิดว่าเวลาที่ผู้หญิงขึ้นรถไปกับคุณ

หรือแม้กระทั่งคุณใช้กลวิธีต่างนานา
ในการที่จะบอกเขาว่าไปเอาของไปนู่นนี่นั่น
แวะไปที่ห้องที่สำนักงานอะไรเขาหน่อย

เพราะว่าเขาเก่งเรื่องด้านเศรษฐศาสตร์

หรือเป็นกรณีอื่นก็แล้วแต่เนี่ย

ผู้หญิงที่เขายอมไปกินข้าวกับคุณ

เชื่อว่าท่านต้องรู้จัก

เป็นหญิงสาวที่เธอเคยถูกข่มขืน
มีร่องรอยความบอบช้ำในใจในเรื่องนี้

ก็มาถูกกระทำซ้ำรอยแบบเธออีก
นี่นะฮะนี่ละครเรื่องล่านะครับ
มีมาสองเวอร์ชันและเวอร์ชันล่าสุด

เวอร์ชันก่อนหน้านี้จะเป็นพี่นกสินใจ
แล้วก็คุณ และคุณซายเจริญปุระเล่นเป็นลูกสาว

ล่าสุดเนี่ยหลังจากเกิดกรณีข่าวในเรื่องนี้นะครับ
ภูมิกับละครเรื่องล่าเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณสันศรีแก้วหล่อนะฮะ
บอกว่าโทษจากคดีข่มขืนในสังคมไทยเนี่ย

แล้วก็ทำให้คนร้ายเนี่ยหวนกลับมาทำผิดแบบนี้

ประเด็นหนึ่งที่พูดถึงก็คือบทลงโทษทางกฎหมาย

ซึ่งคิดว่ามันเบาไป
บางรายติดคุกสองสามปีก็พ้นโทษ

ส่วนเหยื่อที่โดนเนี่ยไม่ต้องพูดถึง

วันนี้เราจึงพยายามพูดว่าข่มขืนเท่ากับประหาร
เพราะเชื่อว่าตั้งหลักเท่านี้
หากจะมีการลดหย่อนโทษมันก็คงเหลือติดคุกตลอดชีวิต
หรือห้าสิบหรือยี่สิบปีก็ว่าไป
มันถึงจะสมน้ำสมเนื้อกับความปิด

คือตั้งหลักถ้าข่มขืนเนี่ยพี่สันบอก
โทษประหารไว้ก่อนอย่างน้อยคุณได้ลดหย่อนโทษ
มันก็ยังติดคุกตลอดชีวิตหรือห้าสิบปียี่สิบปี
ไม่ใช่ตั้งหลักแบบโทษน้อยแล้วไปลดหย่อน
แล้วมันก็แทบจะติดแค่สองสามปีก็ออกมาแล้ว
นี่บางคนบอกว่า โทษประหารชีวิตมันก็มีเนี่ย

คือเหยื่อต้องบาดเจ็บสาหัสหรือว่าตายนะฮะ
แต่เหยื่อโดยทั่วไปเนี่ยโทษมันไม่หนักถึงประหารชีวิตเนี่ย

ค่ะนี่นะคะเราก็จะได้ยินบ่อยการออกมาเรียกร้องเรื่องนี้
แต่มีอีกมุมหนึ่งในเชิงวิชาการนะที่ฉันไม่ได้พูดเองนะ
เชิงวิชาการเขาก็มองว่าถ้าข่มขืนปุ๊บประหารเลยเนี่ย
เหยื่อจะมีโอกาสรอดน้อยมาก
คนที่ก่อเหตุก็จะตัดสินใจว่างั้นก็ฆ่าให้ตายไปเลย

เพราะยังไงโดนจับได้ก็ประหารก็ตายอยู่ดี
เขาไปมองในมุมที่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าให้ประหารอย่างเดียวเนี่ย
เหยื่อคือมีโอกาสรอดชีวิตไงมันก็มีลักษณะข่มขืนและฆ่า

เผื่อไอ้คนที่กระทำถ้ามันมองว่ายังไงมันก็มัน
โดนประหารอยู่ดีมันฆ่าเขาตายเลย
ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องในเชิงวิชาการด้วยอันนี้แค่เล่าให้ฟัง ทุกแง่มุมมันต้องเอาให้ให้ละเอียดแล้วก็ถ่วงดุลว่าเออแบบไหนมันดีไม่ดียังไง ค่ะ